พาไปดูเรื่องชวนขนหัวลุกหน่อยของหนุ่มก๊อตจิรพัฒน์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนมาจากวังนาคีมาไม่มาเปล่ามาให้ตัวเลขด้วย
เป็นนักร้องดังเขาหล่อมากนะเชอรี่ หล่อมาก
นี่แหละไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหล่อหรือเปล่าเลยค่ะ
เห็นสาวสวยมาเข้าฝันแบบนี้คุณผู้ชม
ลูกทุ่งหนุ่มหล่อคนนี้เขามีความเชื่อว่า
เจ้าแม่นาคีเนี่ยแต่งชุดขาวมาเลยมาเข้าฝัน
บอกว่าอยากจะได้ชุดขาวแล้วก็ประทานพรโชคลาภความปังมาฝาก
ไอ้ที่กล้าพูดว่าความปังเนี่ยนะเพราะอะไรเขาถูกมาแล้ว

ฝันเจอผู้หญิงชวนขึ้นเรือนไทย

หิวข้าวไปหากับข้าวกินกัน

เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็บอกตัวเลขให้ด้วย

แล้วมันออกตรงห้าสี่เก้าเนี่ยเป๊ะเลย
คุณแม่ของน้องเนี่ยรับทรัพย์แบบจุกน้องเล่าให้ฟัง
แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่คุณผู้ชม
น้องฝันอีกฝันเห็นเป็นรูปปั้นคราวนี้
เห็นเป็นรูปปั้นแม่นาคีก็เลยขอพรไหว้

ผู้หญิงใส่ชุดขาวคนเดิมเลยออกมาจากรูปปั้นค่ะ
แล้วก็มาบอกตัวเลขห้าสี่เก้าเลขเดิม
แต่วันที่หนึ่งสิงหาคม
ไอ้ห้าสี่เก้างวดล่าสุดนี่นะมันออกจริงคุณผู้ชม

ตามหาว่าผู้หญิงคนในฝันที่เขารู้สึกว่าเป็นเจ้าแม่นาคีเนี่ยคือใคร
แล้วอยู่ที่ไหนน้องก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลจนไปพบว่าอะไร
มีเกาะนาคีที่อำเภอบ้านดุงอุดรธานี
มันน้องเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
คือเราก็เสิร์ชหาข้อมูลนะเขาบอกว่าตรงเกาะนาคีนี่นะ
ถือว่าเป็นลูกหลานของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
เป็นหลานสาวองค์เดียวอันนี้ในข้อมูลเขาว่าแบบนั้นในประวัตินะ
ก๊อตเขาก็เลยเดินทางไปที่เกาะนาคีอีกครั้งหนึ่งที่อุดรธานี
เล่าให้เราฟังว่าสาวสวยองค์นาคีที่ใส่ชุดสีขาวที่อยู่ในฝันนี่นะ
เข้าฝันผมอีกแล้วเขาบอกว่าอยากได้ชุดสีขาว
เจ้าตัวก็เลยจัดให้ตามคำขอเลยเนี่ยค่ะ
เดินทางไปถึงอุดรธานีเอาชุดสีขาวไปถวายให้กับองค์แม่

แล้วที่สำคัญก็เลยขอถือโอกาสทำบุญฉลองยอดวิวเพลง
พันปีที่รอคอย คือไม่รู้มันเกี่ยวข้องเกี่ยวยงหรือเปล่า นี่คือชื่อเพลง
เพราะว่ามาเข้าฝันเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก
บทเพลงที่เขียนขึ้นมาจากความรักความศรัทธาที่มีต่อองค์นาคีค่ะ
ซึ่งน้องก๊อตก็บอกกับน้องเบ้นทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าถ้าเพลงพันปีที่รอคอยถึงสิบล้านวิวแล้วแล้วก็
เดี๋ยวจะทำพิธีบวงสวงใหญ่ถวายบารมีองค์นาคีด้วย
เราก็ลุ้นนะขอให้เพลงพันปีที่รอคอย
ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้

ในทางวิทยาศาสตร์มันก็พิสูจน์ไม่ได้หรอกนะฮะ
แต่ว่าในเรื่องนี้เราก็ว่ากันไม่ถูกเหมือนกัน ค่ะ
ว่าเข้าฝันนะคะแล้วก็ไปสร้างเรื่องสร้างราวอะไรค่ะ

โพสต์เฟซบุ๊กนะคะว่าขอบคุณน้องรถเบ้นมากที่โทรไปสัมภาษณ์เขา

ทำให้จุดตรงนี้อาจจะทำให้แบบกระจายชื่อเสียง

น้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจเลย
ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐมากที่แบบว่าขอบคุณนะ

พันปีที่รอคอยไม่ต้องรอนานแล้ว